เจอกันวันนี้ฝุ่นดีหน่อยเนาะ ฮะดีไหมก็ดีขึ้นอะ ไม่ค่อยนะ
ก็ ยังเยอะ อยู่ อ่า อ่า ก็อาจจะเป็นไป ได้ จริงเหรอพี่ว่าดีขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ดี ขึ้นกว่าเมื่อวานแน่นอน น้อง
ช่วงนี้ก็คือเรื่องของฝุ่นไม่ต้องพูดถึง
เหนื่อยหน่อยนะ ค่ะ

ต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ทุกคนติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ช่วงประมาณเก้านาฬิกายาวกันมากว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง
เกี่ยวกับเรื่องของสารวัตกรานนะคะ
ที่มีอาการแบบคุ้มคลั่งแล้วก็มีการออกมายิง

ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเอง

จนมาวันนี้เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาที
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวสารวัตกาลได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตอนนี้ก็มีการ ที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลไป
เนื่องจากว่าถูกยิงสามนัดเข้าที่ข้อพับซ้าย
หน้าอกซ้ายขาท่อนบนซ้าย
เบื้องต้นก็ชีพจรกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ
ทีนี้ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการลงพื้นที่ไปติดตามกัน

มีการเปิดเผยบอกว่ามีการดำเนินการวางแผนอยู่

โดยคิดว่าจะต้องทำให้เกิดความรวดเร็วเท่าที่จะทำไปได้
แต่จะพยายามไม่ให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่าย

ก็ต้องขอโทษประชาชนในระแวกนี้ที่มีผลกระทบโดยตรงด้วย
สำหรับเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเข้าจู่โจม
ควบคุมตัวเนื่องจากว่าตำรวจร่วมกับทีมแพทย์ประเมินแล้วว่า
คือทางสารวัตรก็มีท่าทีที่แบบใจเย็นลงอะนะคะ
หลังจากได้พูดคุยโทรศัพท์กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปรียบมากที่สุด

ทางด้านเพื่อนสนิทของผู้ก่อเหตุก็เปิดเผย
บอกว่าสำหรับปัญหาการก่อเหตุครั้งนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องของความรักครั้งใหม่
กับสาวที่อายุน้อยกว่าไม่ใช่กับครอบครัวเดิม
เพราะว่าครอบครัวเดิมเนี่ยเลิกลากันไปนานแล้ว
ส่วนเรื่องของการทำงาน ก็ต้องบอกว่าสารวัตรเป็นคนทำงานเก่งนะ
มีความสามารถแล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องงาน
อันนี้คือตัวเพื่อนสนิทบอกแบบนั้น
ส่วนผู้สื่อข่าวก็บอกว่าระยะเวลาของภารกิจตลอดทางที่มา
เจ้าหน้าที่พยายามใช้วิธีเกลี้ยกล่อมอย่างที่เราได้บอกไป

ตอนที่เจ้าหน้าที่หน่วยอรินทราชนะคะก็เข้าไป รวบตัว
ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอให้อาการดีขึ้น
แล้วก็จะมีการแบบว่าสืบสวนและสอบถามอีก
เพราะว่าตอนนี้ก็จริงคือมีการส่งไปเรื่องของ รักษาอาการก่อน
ซึ่งจริงแล้วเขาวันนี้มีคนไปดูประวัติเขามา
เขาบอกประวัติเป็นคนที่ทำงาน ดีมาตลอดด้วยนะ ทำงาน ดีใช่

เป็นตำรวจขับรถจนแบบว่าได้เลื่อนขึ้นขั้นขึ้นมาเรื่อย

อืม นี่แหละค่ะ
ใช้เวลาเกือบวันวันกว่า
ก็คือประเด็น สำคัญก็ คืออีกจุดหนึ่งนะครับยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง
ที่เขามองกันก็คือเนี่ยฮะเป็นภาพนี้

คือถ้าเกิดมองเนี่ยก็คือตั้งข้อสังเกตได้ว่าเป็นกัญชาเป็นบ้องกัญชา
ก็คือหลอนจากกัญชาหลอนจากยาเสพติดแต่ยังไม่มีการระบุว่าเป็นคืออะไร อ่า
คือคือแกมีภาวะทางจิตอยู่แล้ว แกมีภาวะทางจิตอยู่แล้วเพราะแกเนี่ยตอนนี้มีสองปม อืม
ปมแรกก็คืออย่างที่มีการพูดกันไปก็คือปมประเด็นของเรื่องของการเสียใจ เรื่องของของของความรัก ค่ะ
กับอีกปมประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความเครียดในการทำงาน
ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประกอบกับการที่ตัวแกเองเนี่ยอาจจะมีการใช้กัญชาแล้วก็ดื่มเบียร์ด้วย
คือเป็นแอลกอฮอล์พอผสมกันไปเนี่ยมันก็เลย มันก็คือจะมีความทวีความรุนแรงมากขึ้น หลอนอ่า
เพราะจริงก่อนหน้านี้ก็คือทางสารวัตรเองเขามีการที่จะแบบเหมือนเลื่อนโยกย้ายตำแหน่ง
แล้วก็มีการทดสอบเรื่องของแบบสุขภาพจิตนะตรงนั้นด้วย
แล้วพอแบบว่าพอตรวจเช็คไปแล้วมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตจริง
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็คือจากโรงพยาบาลตำรวจเขากำลังจะเข้าไปรับนั่นแหละ
ตอนช่วงเช้ามันก็เลยอาจจะกลายเป็นแบบว่าชนวนเหตุที่ทำให้เครียดด้วย
คือก่อนหน้านี้คือทางฝั่งของสารวัตรท่านเนี้ย
ก็เหมือนกับมีพฤติกรรมแปลกๆมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว

วันดีคืนดีก็เหมือนกับ ดื่มเบียร์วันละสองขวด

ดื่มวันละสามขวดห้าขวดวันสุดท้ายนี่คือดื่มเก้าขวด

ป่าเป็นอะไรทำไมดื่มมันเครียดมากเหรออะไรอย่างเงี้ย
แกก็เหมือนแบบเริ่มมีเริ่มมีอาการเหมือนแบบ แบบบึ้งตึง
เจอผู้ชายซึ่งเป็นสามีของทางเจ้าของร้านขายของชำ
อ๋อมึงจะมาหาเรื่องกูเหรอมึงเป็นพวกสันติบาลใช่ไหมมึงอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็เริ่มงงแต่ก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงอะไร
จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานนี้
จู่เนี่ยก็มีทางฝั่งของตำรวจซึ่งเป็นเพื่อนกับแกเนี่ย
เป็นเพื่อนที่ทำงานเนี่ยแวะมาแล้วก็บอกเดี๋ยวจะพาไปหาหมอนะ
เออแต่ว่าตอนพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย
ทางตำรวจในนั้นเนี่ยเขาก็ยืนอยู่ข้างหน้า
ประตูบ้านอ่าหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นประตูใช่ไหมฮะ
แล้วด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกับบานเกล็ด
เป็นเป็นหน้าต่างเป็นบันเกล็ดอะนะแกก็มองลอดออกมาจากบันเกล็ด
ก็เห็นว่าตำรวจในเนี้ยที่ไปหาแกเนี่ยเอามือจับไปที่ปืน อืม
แกก็ตะโกนมึงจะมายิงกูเหรอมึงจะมายิงกูเหรอ
แกก็ซัดใส่เลย อ่าก็ซัดใส่ เอาปืนออกมายิง
นั่นก็เริ่มเป็นปฐมบทแล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนั้นเลย ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีทางเจ้าหน้าที่ที่เขาเอารถเข้ามาเพื่อที่จะไปรับตัว
เพื่อที่เอาไปรักษา ปรากฏว่าก็ยิงใส่รถ
หลังจากนั้นก็ต้องมีการเรียกกำลังเสริมมาจากสภ.สายไหม
ใส่ไผ่มาก็คือเอาไม่อยู่อืม
เอาไม่อยู่ทีนี้ก็เลยต้องเรียกอรินทราชมาเลย
มาดูมากัน อ่าก็มากันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็เริ่มเป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ย
เกือบเกือบยี่สิบแปดชั่วโมง อืม นะ อ้าว อืม ใช่ วันกว่า เนาะ นี่แหละ
ก็ตอนนี้ก็คือ รักษาตัวอยู่นะฮะก็อาการก็ปลอดภัยซึ่งอ่า
จากข่าวตอนแรกก็สับสนว่าเอ๊ะหกนัดหรือสามนัดอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะสามนัดนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็คือจริงๆแล้วก็ใช้ยุทธวิธี
ยุทธวิธีเลยที เดียว นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า ใช่ ค่ะ
ใช้เขาเรียกว่าเจรจาก่อนเจรจาพูดคุยเกลี้ยกล่อมนะฮะ
เป็นแก๊สน้ำตาเป็นแก๊สน้ำตาเสร็จปุ๊บเนี่ย
เจ๊น้ำตาลเนี่ยสองสองช่วงเวลานะฮะช่วงเวลาแรกก็
ช่วงประมาณสักเมื่อวานนี้ค่ำเสร็จแล้วก็ดึกก็มีอีกรอบหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ให้ทางอดีตภรรยานะฮะแล้วก็ลูกนะฮะ
ช่วยมาเกลี้ยกล่อมมีแม่ด้วย ก็ยังไม่เป็นผลนะครับ ใช่
หลังจากนั้นก็เลยใช้เนี่ยแหละฮะเป็นแก๊สน้ำตาอีก
แล้วพอหลังจากนั้นตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยใช้วิธีละมุนละม่อมอีก
ร้องเพลง ใช่ไหมคะ อืมร้องเพลง ให้แบบว่าหายเครียดหน่อย ร้องเพลงให้ฟัง เออ อ่า
เนี่ยนะครับนี่คือไทม์ไลน์ต่างนานาที่ทางไทยรัฐทำไว้นะฮะ
จนวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ครับผม ยิงแก๊สน้ำตา
ทั้งหมดยี่สิบลูกอะ ตอนเฉพาะตีสองที่ผ่านมา ครับ นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เราติดตามไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ ทั้งคืน
อีกหนึ่งเรื่องวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ สิบห้าไม่ยุบ สิบห้า อืม
เพราะ ตอนแรกเราบอกเป็นวัน ธงชัย วันนี้เป็นวันธงชัยนายกจะยุบหรือเปล่า เพราะตอนแรกบอกว่า สิบห้าวันธงชัย
สรุปแล้วไม่ยุบ ก็แสดงว่าที่น่าจับตามองคือวันที่ เลยมาแล้ว ยี่สิบ
ยี่สิบเพราะแก พูดเป็นนัยยะอยู่แล้วจะมายุบทำไมวันเกิดแก อ่า
วันเกิดนายกคือยี่สิบเอ็ด มีนาคมเพราะฉะนั้นจับตาว่ายี่สิบมีนาคมเนี้ย ยี่สิบเอ็ด
จะยุบสภาหรือเปล่าแสดงว่าถ้ายุบสภาการประชุมคอรมอเมื่อวานนี้
ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้ วันนี้นะฮะค่ะ
เขาก็ไปเช็คความพร้อมกันหน่อย สมัยเนี้ยนะมีคนพรรคการเมืองทั้งหมด
รวมแล้วโอ้โหเลขสวยจังเลยปีของราหูแ ปดสิบแปดพรรคฮะ แปด อื อื
ก่อนยุบใช่ไหมแม่ก่อนนี้ แปดสิบแปดพรรค ณตอนนี้แปดสิบแปดพรรคการเมือง
เยอะมากนะฮะเยอะเป็นประวัติการเลยนะฮะ แล้วก็พรรคไหนเนี่ย
บางคนก็บอกโอเคล่ะ จะต้องส่งครบทุกเขตครบทุกจังหวัด แน่นอน
ครบทุกเขตครบทุกจังหวัดเนี่ย ก็คือ หนึ่ง พรรคที่สามารถส่งผู้สมัครได้ครบแล้วตอนนี้นะฮะ
มีจังหวัดอะไรบ้าง เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ประกอบไปด้วยพรรคประชาธิปัตย์ อืม
ประชาธิปัตย์เนี่ยครบแล้วนะ ภูมิใจไทย ครบแล้ว รวมไทยสร้างชาติครบแล้ว อืม
แสดงว่าเพื่อไทยยังไม่ครบเพราะเพื่อไทยจะประกาศศุกร์นี้สี่ร้อยเขต
ก็คือสี่ร้อยที่นั่งของสสสสแบ่งแบ่งเขตเพราะฉะนั้นวันศุกร์
เนี้ยก็จะได้รู้กันแล้วว่าใครไปอยู่ยังไงอะไรยังไง
แต่วันนี้ที่ประกาศแน่นอนว่าสี่ร้อยเขตเนี่ยก็คือสามพัก
คือประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาตินะฮะ
รองลงมาเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยก็คือพรรคเสรีรวมไทยของ เห็นไหม
เสรีรวมไทยเนี่ยเจ็ดสิบหกจังหวัด พรรคเพื่อไทยตอนนี้ประกาศมาแล้ว ค่ะ
เจ็ดสิบสี่จังหวัดก็ยังขาดอีกนิดหน่อยอีกสามจังหวัด
พรรคพลังประชารัฐเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
พรรคก้าวไกลประกาศมาแล้วหกสิบเอ็ดจังหวัด พระครองไทย เออว่ะ
อืม ได้ยินยังเคยได้ยินไหมพรรคครองไทย พรรคครองไทยเนี่ย
ส่งครั้งเนี้ยหกสิบจังหวัดเลยนะ แต่เราต้องไปดูว่าพรรคของไทยคือใคร โอ้
หรือพักเศรษฐกิจไทย ก็ส่งถึงห้าสิบสามจังหวัด
พักไทยสร้างไทยอันนี้เรารู้อยู่แล้วก็คือของคุณหญิงสุดารัฐ
ของคุณหญิงสุดารัฐเนี่ยส่งห้าสิบสองจังหวัดยังมีพรรคโอกาสไทยฮะ
พักโอกาสไทยเนี่ยส่งสี่สิบห้าจังหวัดพักไทยพักดี
อันนี้ของหมอวรงถูกต้องไหมฮะส่งสี่สิบสามจังหวัด
พักชาติพัฒนากล้า พอนึกออกไหมของใครพรรคชาติพัฒนากล้า
ก็คือของคุณกรมีการรวมพักกันนะครับสี่สิบจังหวัด

ก็ต้องเร่งอย่างแรกต้องตั้งสาขาแล้วก็ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด
ตอนนี้อาจจะอยู่ในระหว่างการจัดทำข้อมูลเพื่อแจ้งต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองนะฮะ
ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องแจ้งภายในสิบห้าวัน
นับวันจัดตั้งสาขาแล้วก็แต่งตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด
เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ยี่สิบนี้การเมืองจะเข้มข้นมาก
ก็ติดตามกันนะฮะ อ้าวนะครับไปครบธงชาติก่อนนะฮะ

ยืนยันนะบอกเข้าแน่นอนนะครับ
คดีเว็บมาเก๊าแปดแปดแปดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้
คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีมาเก๊าแปดแปดแปด
ได้รับการประสานนะฮะจากทางคุณดิวอริสราเนี่ยนะครับ
บอกว่าตัวแกเองเนี่ยจะเดินทางออกจากประเทศไต้หวัน
แล้วกลับมาที่ประเทศไทยในช่วงสัปดาห์หน้า
แล้วเดี๋ยวจะมีการนัดหมายนะครับกับทางพนักงานสอบสวน
เพื่อเข้าไปให้ปากคำนะครับในคดีมาเก้าแปด

ซึ่งจากเดิมนะฮะมีกำหนดจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยครับในวันที่ สิบหก มีนาคม
อย่างไรก็ตามนะฮะมีรายงานบอกว่าการเดินทางกลับมาประเทศไทยของคุณดิวในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ก็เป็นการเข้ามาให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนในฐานะพยานคดีเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปด
และมีจุดประสงค์นะครับที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับทางเบนซ์เดมอนในข้อหาทำร้ายร่างกายที่สนทองหล่อด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องนี้ฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในเว็บพนันออนไลน์ในเครือข่ายมาเก๊าแปดแปดแปดนะครับ จากการเข้าค้นทั้งเก้าจุด
ก็คือในพื้นที่กรทมหกจุดสระแก้วสองจุดแล้วก็นนทบุรีหนึ่งจุดนะครับ
ไปพบกลุ่มเครือข่ายที่เป็นบุคคลที่รับจ้างเปิดบัญชีหกรายนะฮะก็จะมีนายอนุรักษ์ นะครับ
กับพวกในราคาบัญชีละ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทซึ่งทั้งหมดก็ยอมรับนะฮะบอกว่าเปิดบัญชีให้กับทางกลุ่มบุคคลที่มาว่าจ้างให้เปิดจริงๆ

ก็เลื่อนการ เดินทางเพราะเขาบอกว่าตก สรุปแล้ว ตอนแรกจะ มาวันนี้ ตอนแรกจะมาวันนี้ก็เท่ากับเลื่อนไปเกือบเกือบสิ้นเดือนน่ะเนาะ เดี๋ยว ตอนแรกจะมากลางเดือนใช่ไหมคะอ่าค่ะ
อีกสิบวันก็ต้องดูว่าดิวออกมาว่าไงบ้าง ครับ
ไปดูอีกกรณีหนึ่งก็คือมีคุณภัทรภานะคะอายุสี่สิบหกปีก็มีการออกมาร้องเรียน
เรื่องของคุณสาธิตอายุสี่สิบสองปีที่เขาถูกสัตว์มีพิษกัด ที่ข้อเท้านะคะแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ที่คุณหมอเนี่ยเขาจะมีการฉีดเซรุมปรากฏว่าหัวใจมันหยุดเต้นค่ะ
กระทั่งก็คือกลายเป็นเจ้าชายนิทานอนอยู่ในห้องไอซียูล่าสุดนะคะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เขามีการเปิดเผยบอกว่าผู้ป่วยรายนี้เข้ามารักษาตัวตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมแล้วนะคะ
ด้วยอาการก็คือถูกสัตว์มีพิษกัด ทางญาติของผู้ป่วยเนี่ยเขาไม่ทราบชนิดของสัตว์ที่กัดนะคะ
ทีมแพทย์เขาก็เลยใช้วิธีการสังเกตอาการแล้วก็รักษาตามอาการด้วยวิธีการเจาะเลือด
เพื่อที่จะสืบค้นชนิดของพิษ ทีนี้จากการตรวจสอบเลือดนะคะก็พบความผิดปกติ
คือเกล็ดเลือดต่ำมีเลือดออกภายในอวัยวะทีมแพทย์ก็เลยมีการปรึกษากับทีมแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีที่แบบเชี่ยวชาญเลยค่ะ
ตัดสินใจให้เซรุ่มชนิดรวม เพื่อที่จะทำการรักษา อืม
แต่หลังจากคนไข้ได้รับเซรุ่มไปเนี่ยปรากฏว่าคนไข้เขาเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงแล้วก็ช็อก
ตอนนั้นมีทีมแพทย์ให้การรักษาอยู่ก็ปั๊มหัวใจจนฟื้นคืนชีพขึ้นมา
แล้วก็กลับมาใช้เครื่องช่วยหายใจได้นะคะ
ซึ่งปัจจุบันการรักษาอยู่ที่อาการของคนไข้
ซึ่งตอนนี้ก็ดูแลคนไข้ในภาวะเลือดออกแล้วก็อาการติดเชื้อ
ส่วนในกรณีที่ทางญาติติดใจเรื่องที่ไม่ได้แจ้ง
หรือให้เซ็นยินยอมในการฉีดเซรุมเนี่ย
ทางโรงพยาบาลออกมายืนยันบอกว่าเป็นไปตามขั้นตอนและวิธีการรักษา
มีการสอบถามแล้วก็การยินยอมจากคนไข้แล้วนะคะ
ซึ่งบอกว่าคนไข้เขาสามารถที่จะพูดคุยสักถาม
มีสติถามตอบได้ก่อนที่จะทำการรักษา
ซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้ก็ได้ให้ทีมไก่เกลี่ยเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจกับญาติแล้ว

มีเสียงไหมฮะเราลองไปฟังเสียงกันสักนิดนึง

เขาติดใจตรงนี้แล้วคือแจ้งญาติสักนิดนึงว่ามันมีผลข้างเคียงอะไร
เราจะได้เอาตรงนี้มาประกอบการตัดสินใจว่าเราจะให้หรือไม่ให้
แล้วหมอบอกว่าเกร็ดเลือดไม่ดีนะ
เกล็ดเลือดต่ำนะเลยให้เหตุผลกันแล้วว่าการที่ให้เซรุ่มคือเลือดไม่ดี
ซึ่งเรามองว่ามันไม่ใช่เหตุผลไงคะ
เพราะคนไข้ไม่ได้วิกฤตไงคะที่การที่จะให้เซรุ่มคือเขารอได้ไงคะ
การการให้เซรุ่มอะมันต้องรอว่าคนไข้มีอาการ
หมอถึงจะให้เซรุ่มแต่หมอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาโดนอะไรกัด
สุดท้ายแล้วอะ โรงพยาบาลจะถูกหรือจะผิดสุดท้ายเราก็สูญเสีย
อันนี้ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลจะถูกหรือผิดเขาก็ไม่รู้ว่าสัตว์ประเภทไหนกัดมาด้วยอะ
โรงพยาบาลเขาก็ต้องรักษาตามอาการแล้วเขาก็มีการเจาะเลือดไปตรวจชนิดของพิษด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนไข้ดันแบบว่าแพ้อย่างรุนแรงก็เลยช็อกขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ

มันดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะมากนะเม
ถ้าเราต้องออกมาทำงานกิจกรรมข้างนอกหรืออะไรก็แล้วแต่
เขาบอกเขาจะต้องเอาออกให้หมดนะเพราะวันนี้มันเป็นแบบว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศเรา
ตอนนี้ที่นี่แปดสิบ ก็ดีขึ้นปกติมันร้อยกว่าไงเธอ
พอตอนเย็นเย็นมันจะหายไปหน่อยเนอะ โอ้ไม่หน่อยนะปกติมันร้อยมันขึ้นเป็นร้อยร้อยแบบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเลย
แต่เอาจริง ปานกลางคือถ้าจะให้ดีแบบปลอดภัยเนี่ยมันอยู่ที่ยี่สิบ สามสิบไง อันนี้ปานกลาง
ต้องไม่เกินห้าสิบเนี่ยตามที่ จากยี่สิบสามสิบนี่อู้หายใจเข้าไปเหอะเต็มปอด
แต่ปรากฏว่าโอเคแปดสิบณวันนี้เราเป็นสิ่งที่เราควรจะดีใจกันแล้วนะฮะ
ว่ามันดีขึ้นจริง แต่ก็พรุ่งนี้มันมีข่าวอย่างนี้ว่า
เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เกินมาตรฐานเนี่ย อืม
มันอยู่ในระดับสีส้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ระดับสีส้มครับ
ถ้าเราจะอธิบายเป็นภาษาพูดเนี่ยก็คือมันมีผลต่อสุขภาพแล้วล่ะ
มันมีผลต่อใครมันมีผลต่อโอเคละเดี๋ยวนี้เด็กเป็นภูมิแพ้กันเยอะ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยคุณเป็นภูมิแพ้กันเยอะ
สองผู้ป่วยที่มีโรคทางเดินหายใจเกี่ยวกับโรคปอด
โรคแบบว่า มะเร็งก็เกี่ยวด้วยนะฮะ ถ้า สมมติเรามีเชื้อมะเร็ง ค่ะเรื่อง เกี่ยวกับระบบ
นั่นแหละคือการช่วยได้สองคือ อันนี้ก็ยาก
ไม่ออกไปทำกิจกรรมในที่กลางแจ้ง บางทีเลี่ยงยาก
ถ้าเลี่ยงถ้าเลี่ยง ไม่ได้ก็ต้องใส่แมสช่วย มันเลี่ยง ยาก
เมื่อก่อนเราคิดว่าเฉพาะในกรุงเทพถูกต้องไหม
แต่ทุกวันนี้เขาบอกว่าคนที่ไปทำสวนทำไร่อะ
อันนี้คือสิ่งแรกที่คุณหมอเขาพูดมาเลยกินน้ำเยอะ
แล้วก็มันก็ไม่ได้อันตรายจนเกินไปนะฮะ
แต่ในช่วงวันที่สิบหกมีนาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ย

สถานการณ์ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย

เนื่องจากลมทางใต้เนี่ยช่วยพัดพาฝุ่นละออง
ออกจากพื้นที่ซึ่งสามารถตรวจสอบข้อมูลคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน
กรณีประชาชนเขาบอกว่าไม่ต้องอะไรอะออกไปแค่ ตรงแถวแถวตะเข็บเนี้ย
อายุทยาก็เริ่มเผากันแล้ว
เขาเรียกอะไรนะปริมณฑล ปริมณฑลทั้งหลาย

วันนี้นายกบอกว่าเขาไม่ได้เอากฎหมายมาทำให้ผิด แต่เขาขอร้องพ่อแม่พี่น้องประชาชน ว่าช่วยกันเถอะ
แต่เมื่อวานที่นายกขอร้องไปอะปรากฏว่าประเทศไทยเผาน้อยลงเยอะมากนะฮะ อืม
ณตอนนี้ประเทศไทยเผาน้อยลงเยอะมากแต่ประเทศเพื่อนบ้านกลับสูงขึ้น
โดยเฉพาะอะทางย่างกุ้งอย่างเงี้ยชนะประเทศไทยเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่ทางรัฐบาลขอร้องกรณีที่ประชาชนเนี่ย
พบเห็นแหล่งกำเนิดมลพิษก็สามารถนะฮะ ผ่านทาง Traffy Founder นะฮะ
หรือพร้อมกับฝากเตือนประชาชนว่าควรระวังสุขภาพตลอดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนตัวเนี่ยแหละ ก็แจ้งได้ก็แจ้ง อืม
เขาขอความร่วมมือคุณ ปกตินายกไม่ได้ขอ

ถูกไหมคะก็คือ ประมาณช่วงน่าจะ
เข้าพฤษภาแล้วเราฝนตกหนักก็คงจะนี่เนอะ

มาตกที่จีนอะหนอนตกมาเต็มไปหมดมันเกิด

อันนั้นก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดเป็นลงมรสุมแล้ว ขึ้นมา เขาบอกว่า ที่ไป

ก็คือเกี่ยวกับน้ำแข็ง
น้ำแข็งคั่วโลกเขาบอกในตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอเคละเดี๋ยวฝุ่นมาปุ๊บ
ก็ต้องดูเรื่องระดับน้ำในทะเลกันแล้ว

คือเมื่อก่อนเนี่ยทางฝั่งพระประแดงมันจะมีโซนนึง
ที่แบบว่าเขาพยายามทำแบบเหมือนคล้ายกับเขื่อน
แล้วก็เอาเอาตัวแบบทุ่นหรืออะไรต่างๆนานาไปกั้นไว้เพราะว่าบางทีเนี่ยน้ำมันซ้อไปเรื่อยๆคือกลายเป็นว่าแผ่นดินที่เคยมีกว้างๆมันเริ่มซ้อซ้อซ้อซ้อเข้ามาแล้วมันค่อยๆหายไป เขาบอกพวกเราทันสองห้าเจ็ดกว่าๆเนี่ยเจ็ดสามเจ็ดสี่เนี่ยเราจะเห็นน้ำท่วมครั้งแบบน้ำมันจะขึ้น มาครั้ง ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ป้องกันกันนะแต่ตอนนี้ อืม เข้ามา เยอะ อืม
คือโอเคล่ะแต่ตอนนี้โอกาสที่เราจะต้องดูเกี่ยวกับฝุ่นเนี่ย
มันเยอะเพราะมันเริ่มส่งผลต่อสุขภาพแล้ว
เมื่อกี้พี่บอกไงนะ กินเยอะ ต้องกิน น้ำเยอะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา อะ
อะไรก็ไม่รู้บอกให้ทำผมทรงเมื่อกี้ก็ไม่ทำ

หลวงพ่อผอมหลังจากหายมะเร็งแล้วก็ถูกหวยสิบงวดเนี่ยฮะ ก็คือผู้สื่อ ที่ไหนหลวงพ่อผอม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
เออแกมาบนไว้นะ อีกทั้งยังถูกรางวัลต่อเนื่องกว่าสิบงวดนะฮะ คีโมหรือเปล่าเธอ
ส่วนนักเสี่ยงโชคเนี่ยก็ไม่พลาดนะครับที่จะส่องเลขทูบ
โดยได้เลขมาก็คือสี่ สี่หนึ่ง เนี่ยฮะ
ทางด้านของนางเบญจวรรณก็เปิดเผยอย่างนี้บอกว่าตนเองเนี่ยขอพรหลวงพ่อผอมผ่านทีวี
พอเห็นข่าวเนี่ยก้มลงกราบขอพรทุกครั้งที่เห็นข่าวหลวงพ่อผอม
ก็ขอให้ฉันเนี่ยหายจากมะเร็งกล่องเสียงแล้วก็หายจริงๆด้วย
อืม แล้วขอให้ถูกรางวัลก็ถูกจริงๆด้วย
ถูกมาเรื่อยนะสิบงวดติดแล้วถูกหลักหมื่นเป็นขั้นต่ำ
สูงสุดเนี่ยครึ่งล้าน ฉันก็เลยต้องรำสักนิดหนึ่ง นะฮะ คุณป้าใช่ไหม
แล้ว รวมๆเนี่ยจะ บอกเลยว่า หลายล้านบาทหลายล้านบาททีเดียว ดูสิดูดูป้าเขารำสิเธอ
พอสบโอกาสเนี่ยนะศพก็ที่เหมาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย
ปิดปรับปรุงร้าน๕วันมารำซะหน่อยไปแก้บนฟังเสียงฟังเสียง
ถ้าว่าไม่มีโอกาสได้มาที่วัดแต่ให้ขอพรที่ทีวีก็ได้
แม่ก็เลยมีโอกาสได้คุกเข่าขอพรที่ต่อหน้าที่ทีวีนะคะ
อ่าขอก็คือขอโชคขอลาบนี่แหละค่ะแล้วก็ขอสุขภาพด้วย
เพราะตามปกติแล้วแม่เองเป็นป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่นะคะ
แต่ทุกวันนี้ก็ถือว่าถามว่าหายไหมก็คงหายนั่นแหละค่ะ
แต่กินยาวันละเม็ดอยู่ ถูกหวยค่ะ อ่าถูกเยอะอยู่นะครับ
หวยก็ได้เยอะอยู่ค่ะเพราะปกติแล้วนั้นแม่อยู่ในสายมูอยู่
ครับ แม่ก็ขอท่านพอดีพอดีกับกับจริง ๆ แล้วมันถูกมาหลายงวดแล้วนะ
คือที่ที่ได้มานี่ก็คือถูกศูนย์ห้าถูกไหมเพราะว่าอ่า
มันมีคนที่เขาเสียชีวิตแล้วเขาไม่มีไม่มีญาติพี่น้องแล้วแม่ไปเป็นเจ้าภาพทำโลงศพให้เขา ครับ
แต่ฝาโลงเขาอะมันศูนย์ห้าแม่ก็เลยซื้อแล้วแม่ก็คุกเข่าขอกับหลวงพ่อผอมท่านด้วย อืม
ว่าให้แม่ได้แล้วพอดีแม่ก็เลยได้แต่แม่ก็ส่งของนี่มาก่อน ครับ
เพราะว่ามันนานกว่าแม่จะได้มา ครับ ขายดีมากเลยนะ เมื่อกี้นี้ดูตอนแกลำ
ดูตอนแกลำหน่อย อะ อาลำแกแกแกโอเคเลย แก สนุกสนานเนาะอันนี้โหนะ
ยังมาหิ้วไม่มาเอามาแล้ว นี่ลำลำลำลำเออลำละ
มีคุณลุงลำด้วย ลำลำลำลำ โอ้โหนี่แหละป้ายเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมป้านี่ป้าเขาลำเห็นไหม นี่ลำเอาลำเออ เสริงกันใหญ่ นี่
อะเขาก็ลำนี่แก้บนนะคุณผู้ชม นี่นี่นี่นี่ นี่ เอ นั่น นางแข็งแรงเนาะ

ไปดูที่สมุทรสงครามกันดีกว่าฮะวัดอินทารามตำบลเหมืองใหม่เนี่ยนะ

นี่ พึ่งหลวงพึ่งหลวงมาทำรังเนี่ยต้องดูด้วยนะทิศไหน
ถ้าทิศเหนือดี เพราะวัดพึ่งเวลา
ถ้าสมมุติอยู่ในบ้านเขาบอกให้ดูนะ
เมื่อก่อนจะไม่เคยเชื่อเลยนะ โอ้โหตายแล้วเพิ่งมาทำรัง
ฉันว่ารุดรุดรุดจุดธูปไหว้เราเราเรา รวยแล้วเราดีแล้วเออย่าตายไงเธอ เพราะอยู่คือตรงทิศใต้ไง ถ้าสมมติมันขึ้น ทางทิศใต้ ไอ้รังผึ้งไปทิศใต้ในบ้านจะมีคนเขาความเชื่ออย่างนี้นะ แล้วยังไงเป็นไง เอออ๋อ อืม
ถ้าทิศเหนือทิศตะวันออกหรือมาขึ้นตรงห้องพระเนี่ยโอ้โห
ปีนั้นลงทุนไปให้เต็มที่เลย เขาว่าอย่างนั้น
แต่ก็ต้องระวังว่ามันจะต่อยด้วย ถูก ต่อยค่ะ อันนี้ก็ไปขึ้นอยู่เหมือนกัน
ก็กว้างประมาณห้าสิบเซนฮะความยาวประมาณเมตรห้าสิบ
บริเวณใต้ซุ้มประตูพระอุโบสถด้านหลังเนี่ย
โอ้โหนี่สร้างความแตกตื่นประหลาดใจกับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
ก็เลยไปสอบถามนางพรพันนี

อายุสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยเขามาร่วมสวดมนต์ที่วัดเป็นประจำเนาะ
นี่อะไรเนี่ย ทำไมมาเกาะตรงนั้น พึ่งไง แม่ตอบสิทำไมมาเกาะตรงนั้น
ก็ไม่รู้ก็อ่านไปแล้วก็มันอาจจะมีผลไม้มาเกาะตรงผลไม้หรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยแล้วดูดิ อ๋อมาฟังสวดมนต์
มาฟังสวดมนต์ สวดมนต์มาฟังสวดมนต์อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เกาะอยู่ที่ตู้ เกาะอยู่ เกาะที่ตู้หรือกล่องผลไม้นั่นเป็นกล่องแอปเปิลหรือเปล่าเธอ ไอ
จริง แอปเปิ้ลไง กล่องแอปเปิ้ล อันนั้นเป็นกล่องแอปเปิ้ลนะ
ก็เป็นผลไม้ไงเขามากินน้ำหวานหรือเปล่า นั่นน่ะสิ ใช่ไหม
ก็ว่ากันไปคือ พึ่งหลวงเนี่ยมาเกาะอาศัยทำรังที่อุโบสถวัดอินทารามเนี่ย
ชม คม อืม
ส่องไม่ไหวมันต่อยไงเธอ นั่นเขาดูเขาดูเขาวงเลขแล้วนะเขาวงเลขแล้ว
เขาบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยจะนำคณะสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยร่วมสวดมนต์นะฮะ
มหาสมัยสูตรเนี่ยทำวัดเช้าเย็นวันละสามรอบ
ส่วนตัวเชื่อว่าพึ่งหลวงเหล่านี้เป็นพึ่งที่มีผู้เลี้ยงอยู่นอกพื้นที่
เพื่อนำนำพึ่งมาผสมเกษรลิ้นจี่อะ
เพื่อแบบว่าเมื่อลิ้นจี่ติดผลผู้เลี้ยงพึ่งเลยย้ายพึ่งไปที่อื่น
แต่มีพึ่งส่วนหนึ่งที่หลงฝูง

พึ่งมาฟังพระสวดเขาว่าอย่างงั้น
พึ่งเนี่ยมาฟังพระสวดทุกวันจึงทำให้ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็ส่องสักนิดนึง

กับหนึ่งเจ็ดสอง เป็นเลขที่ชอบเขาว่าอย่างนั้น
ดำดำหมดเลยมองไม่รู้เลย แต่นี่ตรงนี้ตรงทางเข้าโบสถ์ก็มีนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้ตรงซุ้มประตู นี่ก็มีซุ้มโบสถ์ก็มี
สรุปข้างเขาเลี้ยงพึ่งเถอะเขาเลี้ยงพึ่งไว้
ผสมพันธุ์กับลิ้นจี่ไง ก็เออ เหรอเขามา หลงฝูง มันเลยบินออกมาจาก
แล้วมันหลงฝูงมาตั้ง ไม่มีอิทธิฤทธิ์หรอกเธอเขาเขาบอกเลย อิทธิฤทธิ์ล่ะ
อีกนิดนึงเขาเลี้ยงพึ่งอยู่ โอ้โหคุณก็ช็อต feel เลย เออแต่เลขมีนะ
ก็เหมือนกับวันนี้ใครมาพูดเรื่องสารแม่ฮันนี่ใช่ไหมล่ะ
ที่ว่าสารที่ที่แบบมีเสียชีวิตตรงจุดนั้นแล้วก็ไปตั้งสารไว้ใช่ไหม
คือเมื่อวานเกิดปรากฏการณ์คือ คนไปเต็มศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเขาเรียกว่าเจ้า บินบรรลือรัตน์เรียกว่าไง พรุ่งนี้ ลิศลิศลิศลิศ ตายแล้วเปลี่ยนชื่อ
รใหม่มา บินบรรลือฤทธิ์เล่าให้ฉันฟังว่า รู้ไหมเธอ เขาบอกว่าเนี่ยเขาเรียกเจ้าแม่ ฤทธิ์ฤทธิ์ฤทธิ์อืม ก็ใช่ไงพี่บินเขานับถือมากเลยนะ แต่เขาบอกว่าพี่โหน่งพี่เท่งพี่หม่ำอะ เมื่อก่อนเป็นคนแถวนั้นใช่ไหมล่ะ เขาเมื่อก่อนก็เป็นแบบว่าเหมือนอืม เออเออ

วมตัวกันอะก็ได้มารวมตัวกันที่เวิร์กพอยต์อะไรอย่างเงี้ย หัวเราะอะไรหรอ บรร ลือฤทธิ์นะแล้วก็ บอกว่าทุกคนก็เจอ อืมบรร ลือรัตน์ ผมหัวเราะบรรลือ รัตน์ทำไมผมหัวเราะบินบรรลือรัตน์ ผมก็เอ๊ะนั่งงงอยู่
ดูเขาดูเขามีแฝดสาม ถามจริงมึงโง่ขนาดนั้นเลยเหรอฉันพูดผิดมึงจะโง่
ขนาดนั้นเลยเหรอถามตรง ช่วยแก้ให้หน่อย

ทุกงวดเลย แม่ขนาดมีลายพิมพ์มันยังเขียนโพยอยู่เลย ตายแล้ว
ร้อนหนึ่งเมษาใช่ไหมครับหวยหวยอันใหม่แม่

แต่ก็คือค่าค่าตอบแทนอะมันอาจจะไม่ได้เท่า
ตัดไปแล้วถูกไหมคะให้เข้ากระทรวงการคลังไปแล้ว
เข้ากระทรวงเกี่ยวกับออกสลากอีกสี่

แต่เราจ่ายเราซื้อเราจ่ายร้อยไม่ได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์คืนไหม
แต่บางคนก็บอกว่าถ้าปกติที่ซื้อข้างใต้นะ

ครึ่งเดียวก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีสองกรณี
ที่เวลาแบบคนคนออกมาพูดถกเถียงกัน
อืม แต่ก็ เออ

คอรมอนัดสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ผ่านแล้ว

เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยไอ้คำว่าเต็งว่าโต๊ดมันมีหมดอะ
มันจะมีอยู่เราสามารถดูเลขได้เลย

เกิดมาเราก็ได้ยินแล้วนะหวยใต้ดินเนอะ

จากข้อมูลเขาเดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวหน้าด้วยไงแม่

นี่ทำการศึกษานะคะไม่ได้แบบมอมเมานะคะ

อย่างเช่นออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างนี้

แต่เดือนนี้ข้างใต้เขาหนึ่งสองสามข้างหน้าด้วย

อีกเกือบจะหนึ่งเดือนเนี่ยแป๊บเดียวเลยอะ

ปีนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงโดยปกติ

ปีใหม่เพิ่งจะผ่านวันนี้สามเดือนกว่าแล้วนะ

มีน่าจะสาม เดือนแล้ว เออ แป๊บเดียวเองอะ อันนี้ สองเดือนครึ่งแล้ววันนี้วันที่สิบห้า ใช่ คือโดยปกติเนี่ยก็จะต้องมีแบบว่านางสงกรานต์

ออกมาแล้วนะคะสำหรับปีนี้ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะมี

ทาเทวีนะคะ ซึ่งนางสงกรานต์กิมิทาเทวีเนี่ยทรงพาหุรั
ทัดดอกจงกลนีอาพรเป็นแก้วบุษราคำ
ภักษาหารกล้วยน้ำพระหัตถ์ขวาทรงขัน
พระหัดซ้ายทรงพินเสด็จนั่งมาเหนือหลัง
กัญชัย ก่อนที่จะเล่นคุณเล่นก่อน ก็คือควาย ตบปาก
นั่งมาบนหนุ่มกัญชัย หนูไม่ทันแปลเลยดูสิ โอ้โห
นั่งมาบนหลังมหิงสาก็คือ ควายเป็นภาษณะค่ะพี่
มหิงสานะคะ มหิงสาม
วันที่สิบสี่เมษายนเป็นวันมหาสงกรานค่ะ
ทางจันทรคติตรงกับวันศุกร์แรมเก้าค่ำเดือนห้า
เวลาสิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีสองวินาที
แล้วก็วันที่สิบหกเมษายนนะคะเวลายี่สิบนาฬิกาสิบสองนาทียี่สิบสี่วินาที
อันนี้เปลี่ยนจุลศักราชใหม่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า นะคะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยวันเสาร์เป็นทงชัย
วันพุธเป็นอธิบดี วันศุกร์เป็นอุบาท อืม
แล้วก็วันศุกร์ก็เป็นโลกาวินาศด้วยนะคะ
ซึ่งคำทำนายปกติเนี่ยคำทำนายเกี่ยวกับนางสงกรานต์จะต้องมาตลอด
บอกว่าเกณฑ์พิรุณศาสตร์วันจันทร์เป็นอธิบดีฝน
บันดาลให้ฝนตกห้าร้อยหาตกในโลกมนุษย์ห้าสิบหา
ตกในมหาสมุทรหนึ่งร้อยหาตกในป่าหิมพานหนึ่งร้อยห้าสิบหา
ตกในเขาจักรวาลสองร้อยหาเกณฑ์นาคาราชให้น้ำอะ
ลองฟังนะคะเขาบอกปีนี้นาคให้น้ำสองตัว
ว่าน้ำเยอะค่ะ น้ำจะท่วมแม่ น้ำ ไหนล่ะ ไม่มาเลย
นี่อยู่นี่หาหนึ่งนี่ไง

นึงไง สองร้อยห่า เพราะว่า สองร้อยห่า
หนึ่งตัวสองตัวน้ำจะท่วมหนักเป็นพิเศษ น้ำจะท่วม

นาคให้น้ำเจ็ดตัวเนี่ยจะถือว่าปีนั้นจะแรง
เพราะว่าหลายคนบอกว่าให้หลายตัวน้ำน่าจะเยอะเปล่า
ถ้าเกิดให้หลายตัวเนี่ยเหมือนต่างคนต่างแย่งกันก็คือให้น้อย
แต่ถ้าเกิดตัวพญานาคน้อยยิ่งน้ำจะเยอะมาก

ก็คือสองตัวเขาก็ให้เต็มที่เลยแม่

น้ำโขงแห้งแห้งตอนนี้เดินข้าม

พี่อาจจะต้องรอให้เปลี่ยนแบบจุลศักราชก่อนหรือเปล่าไง
แล้วถ้าเป็นเกณฑ์ธัญหารล่ะได้เศษหก
ชื่อลาภะข้าวกล้าในภูมินาจะได้เก้าส่วนเสียหนึ่งส่วน
อันนี้น่าจะดีอยู่ใช่ ธัญญาหารพลาหาร นะมัจฉะมังสาหารจะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะคะ
ส่วนเกณฑ์ธาราที่คุณตกราศีปัทวีก็คือราศีดิน
ไม่ใช่ธาตุดินนะคะน้ำงามพอดี

น้ำงามพอดี อืมบอกแบบนี้
นี่เป็นการแบบทำนาย แต่ว่าได้นำ เนาะ ว่าโอเคก็ปีสงกรานต์จะถึงแล้ว อืม
ไปเที่ยวไหนกัน อีกไม่นาน ไงงานแม่ไง ฮะ อ๋องานพี่อะ
ตกลงแม่บอกไปสิแม่บอกไปสิตกลงมีศิลปินเกาหลีมา
งานอะไรวะ เอาดาราเกาหลีมาเล่นน้ำไง เธอ ของพี่น็อตเออ พี่มดดำเขาจัดงานด้วย อ๋อ ชื่ออะไรงานงาน ชื่ออะไรนะ
Water Bomb ของคุณ น็อตวรลิศเขา นู่นอิมแพคเอาดาราเกาหลีมาเล่น Water Bomb ที่ไหน
ดีเจดีเจขนจากเกาหลีมาหมดเลยเธอ เอออย่าไปเลยเธอ พาไปด้วยนะ
เรื่องเยอะ อ๋อที่พี่หนุ่มบอกไงที่พี่บอก ที่มดดำบอกที่แล้ว
เออ นั่นแหละนั่นแหละคุณไปเถอะ พูดแล้วคุณพูดว่าอะไรไปบ้าง
วอเตอร์บอมสนุกแล้วแบบว่ามีเกาหลงเกาหลีมีใครนะเธอยุกยอม
ยุยอม เออ แล้วก็ ซี แอล ปะ ยุยอมก็เซเว่น มาเล่น อืม เซเว่นด้วยเหรอ

นั่นแหละ นะ ดีดีดีดี อะมาพักสักครู่คุณผู้ชม

โอเค พี่หนุ่มกำลังกำลังจะถามหาโดดูสิ กี่โมง อ้าวโอเค คุณพระดำ ถาม
คุณพุทธ คุณพุทธไหนไหนลือไปช่องเจ็ดไปช่องสาม
ฮ้อถ่ายรูปคู่เลยต้อนรับสู่ครอบครัวช่องแปด
ก็คือเฮียฮ้อลงเองเลย ยินดีต้อนรับผอข่าวช่องแปดคนใหม่ ครับ
คุณพุทธอภิวัลจะมาสร้างปรากฏการณ์ข่าวช่องแปดทั้งหน้าจอและออนไลน์
พบกันเร็วนี้สนุกแน่นอนใครก็ดูช่องแปด

ล่าสุดนะครับคุณพุทธอภิวรรณเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กของตัวเขาเองนะครับ
บอกว่าขอบคุณเฮียฮ้อที่ให้เกียรติผมมาร่วมงานกับช่องแปด
และขอบคุณคนดูทุกท่านที่ยังติดตามถามหา
ในห่วงเวลาเดือนที่ผ่านมายังมีผู้ใหญ่หลายท่านที่ผมกราบขอบคุณ
ที่ทุกท่านหวังดี ส่งไมตรีจิตถามไถ่ถึงแม้จะไม่เคยได้มีโอกาสเจอกันเลยก็ตาม อืม
ขอบคุณพี่สรยุทธ์บุคคลข่าวที่ผมชื่นชอบและชื่นชมมาโดยตลอด
ที่ได้ฝากความปรารถนาดีมายังผู้ใหญ่ให้ผมได้รับทราบ
รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มกัญชัยที่ฝากความปรารถนาดีมาให้สม่ำเสมอ
ผมได้รับรู้และทราบซึ้งใจมาก รวมถึงผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้เกียรติคนธรรมดาอย่างผม
ให้เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นซึ่งผมไม่นึกว่าจะได้พบมาก่อน
กราบขอบพระคุณมากๆครับและกราบขอบพระคุณคนดูทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามชม
ผมพร้อมจะกลับมารับใช้แล้วนะครับ มันถึงยุคที่แบบข่าวคนดูเยอะกว่าละคร
ตอนนี้กลายเป็นแบบสมรภูมิข่าวทุกช่องช่วยแข่งกันหมดเลยอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณพุทธะเข้าไปที่ช่องแปดจริง

ว่าจะมีรายการเลยหรือว่าเข้าไปทำงานพี่คิดว่า น่าจะมีรายการเลยผมว่าน่าจะขึ้นเลยนะ
ไม่รู้นะผมก็ยังไม่ทราบนะแต่หมายความว่า ในความรู้สึก ในความรู้สึก
จะเป็นแบบนั้น ถ้าจะให้เดา เชื่อว่าแบบนั้น อ๋อดีเดย์คือหนึ่งเมษาอาจจะ
เพราะถ้าจะเริ่มในช่วงนี้มันคงยังไม่ใช่ไง
ตอนนี้เฮียฮอบุกเยอะเนอะ เขากลับมาทำคอนส่งคอนเสิร์ตเห็นไหมอืม

ฉันดีอยู่แล้วเธอจะทำไมฉัน ฉันไม่ได้มีเจ้านายเยอะๆเหมือนเธอ ทำไม
เจ้านาย เยอะๆอะไร เดี๋ยว ก่อนนะนึกออกปะล่ะฉันอยู่ภูมิภาคฉันดีอยู่แล้

เอาไหมรับแข่งกันเยอะๆ ไหม มานับกันไหม คือ ฉันอยู่

นั่งอยู่ตรงนี้ก็บอกอยู่โพลีพลัสนะ ค่ะ

ขอจดทำตำราขายได้ไหมคะ ไปดูนี่เขาบอก
ว่ามาดามแป้งเขาซื้อลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิต
เขาถามว่าพร้อมรวยกันหรือยังรวยไปด้วยกันนะคะ
เพราะว่ามาดามแป้งเนี่ยเขาแบบว่าเขาโชว์เลขเลยว่า
เขาอะซื้อเลขอะไรบ้างนะคะบรรดาแฟนก็แห่ไป
ส่องกันใหญ่เลยล่ะค่ะว่าในมือของมาดามแป้งเนี่ยเป็นเลข
อะไรนะคะก็พบว่าโอ้โหนี่ สาม สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด
ศูนย์ ห้า แปด หก เจ็ด หก หก แปด สาม ห้า หนึ่ง สี่ หก แปด
แปดห้าศูนย์เนี่ยเห็นไหม เลขดังสนามแพทย์รางวัลใหญ่อยู่
ที่นี่แน่บอกว่าแบบนี้ เดี๋ยวรอดูเยอะมากเนี่ยพี่มี
ทั้งหมดสี่เลขด้วยกันก็คือส่วนใหญ่ทุกคนก็จะดูแบบว่าหก
ตัวเลยไงเลขหกตัวมาเลย เนี่ยแหละ สามสามสี่สามหกสาม
ค่ะ แต่มาดาม แต่มาดามแป้งเอารางวัลที่สองไปเถอะ
แป้งบอกว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิต รางวัลที่หนึ่ง
ให้หนูก่อนเถอะ มาดามแป้งรางวัลรางวัลเลขท้ายสาม ต้องไปหา
ตัวไปก่อน เพิ่งเข้าสู่วงการเนอะคนคนอื่นเขาสูง
กันนะครับลองวันที่หนึ่งให้คนอื่นก่อน ค่ะเอาเอา
เอาสองตัวไปก่อนสองตัวท้าย เอ้าพี่หนุ่ม อะมา
กลางหลักฐานนะครับยืนยันว่าคู่นี้เขายังไม่เลิกกัน
เหมือนแบบแยกย้าย ใช่ไหมเอ่อเขาบอกรักกันอยู่ดีๆก็ตกเป็นข่าวเมาส์
วงการสำหรับพิชกาชัยกับมารีเบอร์เนอร์ หลังถูกชาวเน็ตจับโยงประเด็นนางเอก
ดังของขนของออกจากบ้านฝ่ายชายต่อมามีแหล่งข่าวใกล้ชิดทั้งคู่
นางเอกหน้าเวียงเลิกกับแฟนแล้ว
ก็ไปตีประเด็นว่าน่าจะเป็นน้องมาลี
ปรากฏชัดเจนไม่ใช่คู่นี้
เหวี่ยงมันมีแค่ไม่กี่คนหรอกหน้านี่อาจจะเป็นหน้าหน้าตึงหน้านิ่งเฉยไม่น่าเหวี่ยงเนาะ

เวียง เบรกไหม เบรก เบรก อะเบรกเบรกเดี๋ยวกลับมาครับ

พูดย้ำคิดย้ำทำได้ อะไร รถเมล์นุ่น ไปดูคุณปูแบ็คเฮดค่ะก็เปิดใจรักใหม่เจอกันที่กองถ่าย
คุณปูแบ็คเฮดกับแจนจังเจสุภาค่ะ
เรียกว่าทำเอานุ่มอิจฉากันเป็นแถวเลย
เพราะว่ารักครั้งใหม่ก็เป็นแฟนแบบว่าสาวรุ่นน้องนะคะ
สุดอินสตาแกรมของโพลีพลัสจัดให้ก็มีคลิปของคุณปูแบ็คเฮดค่ะ
นี่พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าพี่ปูแบ็คเคสเปิดปากครั้งแรก
รักครั้งใหม่กับน้องแจนจังเจอกันที่กองถ่าย
อายุห่างกันยี่สิบกว่าปีอัพไม่มีผล
รักหวานแบบเวอร์พี่ปูเขินสะบัด
นี่ศึกสิบสองราศีรายงานอย่างไวนะคะ

แม่ ลงเรียบร้อยเลย แฟนห่างกันต้องเยอะแม่
ยี่สิบกว่าเนอะยี่สิบกว่าปีอัพ ไหนลองฟังหน่อยฟังได้ไหมไม่ได้
ปูจะหกสิบแล้ว ใช่ เขาดูเด็กตลอด พี่ปู

เขามันหลอกโ เฮ้ย เจอกันตอนไหนเจอกันตอนไหน
เขาเขาเป็นนักแสดงด้วยเหรอ อ๋อ ใช่ครับ เรื่อง
นึงแต่ว่าแต่ก็ต่างคนต่างก็

เออ เพราะว่าก็นึกว่าเป็นเอ่อตัวประกอบเหมือนกัน

ครูเบคคือใคร เขาคือเด็กรุ่นใหม่มาก ใช่

ปูเป็นคนพูดเพราะมากนะพูดขาตลอด ตลอดเลยอะ

หาหมอให้บ่อยทาครีมให้มันเยอะ

โอ้ยหนุ่มถ้าว่า ตั้งแต่ นั่งกอดรักไว้เลยนะดูสิเห็นไหม

น้องทิ กเกอร์ กลัวมดดำออกไป เนี่ยกลัวมดดำออกไปโต เป็นหนุ่มแล้ว

อันนี้เรื่องจริง กูเผลอไม่ได้มันดึงปุ๊บปุ๊บไปแล้วมดดำอะ นี่คือห้ามแย่งกันนะ จริง

คืออ้ายหนุ่มอย่ายุ่ง คือเรื่องของเรื่องอะ

แล้วแบบว่าวันเปิดตัวลูกชาย

แล้วเขาเอาเพลงพ่อเพลงแม่เขามาร้องอะ
จนคนแชร์เต็มไปหมดเลยอะ

นะ นี่เขาถ่ายภาพคู่กับพระเอก

แล้วก็ล่าสุดนิโคเขาได้โพสต์ภาพของน้องทิกเกอร์

ร่วมเฟรมกันหลังจากที่สามคนเนี่ยมาเจอกันที่งานอีเวนต์

ขอให้เขาส่งมาให้คนละรังไม่ดีกว่าเหรอ?
ถ้าจะแย่ง ขนาดเนี้ย ไปก่อนแล้วสวัสดีฮะจะได้ไม่ต้องแย่ง กันเนาะ
ส่งมาด้วยนะ สดกว่าไทย